งานขายตั๋วชมภาพยนตร์ที่โรงภาพยนตร์ในสัตหีบที่ชลบุรีค่ะ
ขับรถจักรยานยนต์ย้อนสอนนะคะ
ทำให้ถูกรถเก๋งของนายทหารเรือชนจนเสียชีวิต

ก็ขับขี่รถจักรยานยนต์ตัดหน้ากระบะนะคะ

บาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งคนค่ะ

ส่งโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาค่ะ
หลังถูกรถกระบะพุ่งชน
เหตุเกิดบนถนนสายอยุธยาอ่างทองสายใน

หมู่สี่ตำบลท่าวาสุกรี
ก่อนที่หนึ่งในสองจะเสียชีวิตในเวลาต่อมา

ยังได้พุ่งเข้าไปชนหน้าร้านค้า

จนหลังคาหน้าร้านพังยุบลงมา
และชนต่อไปยังรถยนต์อีกสามคัน

สอบถามเยาวชนชายอายุ สิบเก้า ปี

ให้การว่าขับรถออกจากบ้านในพื้นที่หมู่ ห้า

มุ่งเข้าตัวเมืองพระนครศรีอยุธยา
และช่วงกลับรถหน้าวัดหลวงพ่อเจ้าน้อย
มีวัยรุ่นชายสองคนนะคะขี่จักรยานยนต์ซ้อนกันมา
และตัดหน้ากระทันหันจนเกิดอุบัติเหตุขึ้นค่ะ
พอถึงหัวโค้งเนี่ยผมก็ยกคันเร่งแล้ว แล้วทีนี้ มอเตอร์ไซค์เขาขี่ออกมา
สอบสวนคนขับรถกระบะอย่างละเอียดอีกครั้ง
เพื่อแจ้งข้อเก่าหาดำเนินคดีต่อไปค่ะ

เป็นเหตุรถเก๋งชนกับรถจักรยานยนต์ค่ะ
เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนนะคะ

กิโลเมตรที่หนึ่งร้อยหกสิบเก้าขาเข้าพัทยา
เป็นช่วงยูเทิร์นโค้งเรืองยุงทองค่ะ
ผู้เสียชีวิตก็คือนายภูมินนุษย์แม้น
เป็นพนักงานขายบัตรภาพยนตร์โรงหนังแห่งหนึ่ง

ร่างกระเด็นไปเสียชีวิตอยู่บริเวณพงหญ้า

คู่กรณีคือเรือเอกภัยศาลสุขอุดมอายุ ห้าสิบหก ปี
ก็ยืนรอให้การกับตำรวจอยู่ในที่เกิดเหตุ
โดยเล่าให้ฟังบอกว่าตัวเองกำลังขับรถไปทำงานที่พัทยา
แต่ปรากฏว่ารถจักรยานยนต์ของผู้ตายขี่ย้อนสอนมา
ก็เลยชนเข้าอย่างจังค่ะ
ซึ่งกรณีนี้นะคะตำรวจก็จะเรียกพยานที่เห็นเหตุการณ์

ก่อนที่จะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะครับ